ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์นะคะ

ไม่ใช่ยึดอำนาจนะคะยึดหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
โดยเฉพาะไทยรัฐวันนี้นะคะ
เพราะเมื่อวานนี้ท่านเปิดใจกับสื่อครั้งแรก
แถลงเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก
ประเด็นที่เราสนใจมากที่สุดคือท่านไม่การันตีนะคะว่า
อนาคตการเมืองไทยจะไม่มีรัฐประหาร
ท่านบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายการเมืองว่าสร้างเงื่อนไขหรือเปล่า
ถ้าการเมืองไม่เรียบร้อยมีจราจนก็ไม่การันตีค่ะ

ผมคาดหวังอย่างยิ่งว่านะครับหวังใจอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ รุนแรงในในในบ้านในเมืองเนี่ยมันคงไม่เกิดขึ้นอีก
คือผมมั่นใจว่าถ้าการเมืองนะครับไม่เป็นต้นเหตุแห่งการจราจน
ผมใช้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ผม
ถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่มีอะไร
อยู่ๆบอกว่าประเทศไทยเคยมีปฏิวัติมาเท่าไหร่สิบกว่าครั้งหรืออะไร

สมัยหลังๆนี่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเรื่องการเมืองทั้งสิ้น
อนาคตถ้าไม่มีจราจนถ้าการเมืองไม่สร้างเงื่อนไขก็ไม่มี

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

บอกว่าเอ้าท่านพบทบก็พูดเรื่องจริง
ถ้าไม่มีจราจนก็ไม่มีรัฐประหาร

เขาบอกว่า ถ้าสถานการณ์ ถ้าสถานการณ์ว่ามันไม่ไม่เรียบร้อย
มันมีเกิดเกิดจราจนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

ไม่มีอะไร มันกระทบต่อบรรยากาศที่จะนำ ไม่มี

มีกระทบ ไม่มีกระทบหรอก ความเชื่อมั่นของฝ่ายต่างๆด้วยค่ะ ออกมาพูดแบบนี้เหมือนความเชื่อมั่นยังไม่ค่อยมั่นใจ นะ โอ้

สงบมาสี่ปีแล้วห้าปีแล้ว

มีกลุ่มคนที่เขาไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง

ว่าทำไมนักข่าวต้องถามท่านคำถามนี้
ก็เพราะว่าท่านดูแลความมั่นคงของประเทศไงคะ

ก็จะพบเรื่องแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ